อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้

คนขี่ตามเนี่ยพกมิดดาบมายาวมากเลย

เขาก็โพสต์ว่านี่มันยุคอันตภัณฑ์ครองเมืองหรือเปล่า

ดูในวงกลมสีแดงเนี่ยฮะขับไล่ตามกันแบบนี้

ชนล้มแล้วเหมือนจะเอาดาบที่พกมาจะฟันด้วยซ้ำไปนะ

เห็นไหมคะที่ลูกศรชี้มีดดาบยาวเลย
แล้วก็พยายามขับไล่ตามกันต่อไปอีก

นี่มันกลางถนนกลางเมืองนะครับ
ก็เป็นภาพรถจักรยานยนต์สามคันนะคุณผู้ชม

ก่อนจะเบรกและชนท้ายกันล้มลงไปกลางถนน

คนขี่รถจักรยานยนต์คันที่ล้มลงไปเนี่ย
รีบลุกขึ้นมาแล้วก็พยายามจะวิ่งไล่ตาม
รถจักรยานยนต์อีกสองคันที่ขี่ไปแซงเข้าไปนะครับ
จากนั้นเนี่ยก็หันกลับมาที่รถโดยในมือเนี่ย
ถือดาบยาวอยู่นี่เลยเห็นในเมื่อสักครู่ลูกศรสีแดงนะเห็น
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์เลี้ยวกลับไปอย่างรวดเร็ว
คลิปนี้ถูกบันทึกโดยกล้องหน้ารถของผู้ที่ขับรถยนต์ตามไป
เหตุเกิดสักประมาณบ่ายสามกว่าของเมื่อวาน
ที่คลิปนี้จะถูกโพสต์ในโลกออนไลน์
ดังเพจหนึ่งก็ระบุข้อความว่าเดี๋ยวนี้บ้านเราโหดจัง
อะไรก็ซัดกันลูกเดียวนะฮะไม่รู้ว่าหลังจากที่เจ้าของคลิปเห็นเหตุการณ์นี้
ไม่รู้หลังจากนี้เขาจะตามไปฟันกันหรือว่ามันเกิดเหตุนองเลือดขึ้นมาที่ไหนอย่างไรหรือเปล่า
ก็ไม่ทราบเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ตามไปถ่ายต่อนะไม่ได้เห็นคลิปต่อจากนี้ไป
ซึ่งเหตุการณ์นี้มันน่ากลัวมากตอนนี้หลายคนบอกว่ายุคนี้มันเป็นยุคสองสี่เก้าเก้าหรือเปล่า
อันตภัณฑ์ครองเมืองหรือเปล่านะฮะก็ฝากกันไว้อีกหนึ่งเรื่องนะฮะ
ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะนะครับ